ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้มาดูในมุมของทางวัดพระธรรมกายกันหน่อยค่ะ
ทนายความออกมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการตระเตรียมอะไรนะคะ
ถ้าหากว่าทรัพย์สินของทางวัดพระธรรมกายจะถูกอายัดทรัพย์เพื่อดำเนินคดี
แต่ว่าทางทนายความบอกว่าจริงแล้วทรัพย์สินทั้งในส่วนของมูลนิธิธรรมกาย
และในส่วนของวัดพระธรรมกายส่วนใหญ่ได้มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา
สินที่บริจาคโดยนายสุภาชัยเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
ดังนั้นถ้าจะอายัดก็อย่าอายัดทั้งหมดให้อายัดแต่เพียงบางส่วนค่ะ
เข้าตรวจค้นพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ของวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งวัดมีทรัพย์สินที่มาจากการบริจาคของศิษยานุสิต
และอยู่ในความดูแลของมูลนิธิธรรมกายเป็นจำนวนมาก
ซึ่งทางวัดยังไม่มีการพูดคุยกับทีมทนายความเรื่องทรัพย์สินต่างเหล่านี้
เนื่องจากว่าตอนนี้ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นเท่านั้น
ทีมทนายความของวัดพระธรรมกายบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในส่วนของมูลนิธิธรรมกาย
และวัดพระธรรมกาย ส่วนใหญ่มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา มอบให้เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา
นำมาบริจาคให้กับทางวัดเป็นเพียงทรัพย์สินส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้าจะมีการอายัดทรัพย์สินก็ไม่ควรจะเหมารวมอายัดทรัพย์สินทั้งหมด
และถ้าหากมีการอายัดทรัพย์สินขึ้นทางวัดยังไม่ได้มีการเตรียมแผนอะไรเพื่อรับมือค่ะ ด้านพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเปิดเผยแบบนี้นะคะ
ทางวัดก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ว่าจากการตรวจค้นยังไม่พบเป้าหมาย
ยังไม่รู้ว่าตอนนี้พระธรรมชโยอยู่ที่ไหนเนื่องจากว่ายังไม่เจอพระธรรมชโยแล้วก็ไม่เจอมานานแล้วค่ะ